คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศร้อนจัดในหลายพื้นที่นะคะ
อย่างกรุงเทพเนี่ยร้อนมากถึงขั้นเป็นฝนตกหนัก
เป็นเหมือนกับมีพายุด้วยพายุฤดูร้อนอะไรแบบนี้นะคะ
มีที่จังหวัดลบบุรีคนในพื้นที่บอกว่าเมื่อวานเนี้ย
อุณหภูมิที่จังหวัดลบบุรี สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะ ครับ
คือร้อนหนักมากค่ะมีผู้หญิงคนนึงค่ะ
เขาบอกกับพ่อแม่ว่าโอ้โหร้อนจังเลยบ่นร้อนทั้งวัน
แล้วพ่อแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยอาบน้ำวันเดียวนะเป็นสิบรอบ
อาบน้ำเป็นสิบรอบเพราะว่าร้อนจัดค่ะไปไปมามา
บ่นว่าร้อนอาบน้ำหลายรอบอีกวันหนึ่งเสียชีวิต อ่า
นอนเสียชีวิตอยู่ขณะที่เสียชีวิตเนี่ยเปิดพัดลมอยู่ด้วยนะคะ
เปิดพัดลมโกรกเอาไว้เลยอะครับคาดว่าสาเหตุก็คือ
เป็นลมแดดหรือฮีทสโตรกค่ะ อากาศร้อนจัดค่ะ
แล้วคุณแม่พอเห็นศพลูกเนี่ยนะโอ้โห ร้องไห้ไม่หยุด
แล้วพูดซ้ำว่าไม่เหลือใครแล้วแม่ไม่เหลือใครแล้ว
นี่คือคุณแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะนางตุ๊กตาชัยโยอายุห้าสิบแปดปี
ร้องไห้แล้วพูดอยู่ประโยคเดียววนไปวนมาซ้ำๆว่าแม่ไม่เหลือใครแล้ว
ญาติก็ต้องช่วยกันปลอบใจอะค่ะ เมื่อเช้านี้เองค่ะที่บ้านเลขที่สี่สิบเจ็ด
ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวอนัญญาชัยโยอายุสามสิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลบบุรีนะคะ
พ่อกับแม่พบศพลูกสาวอะค่ะ พบศพลูกสาวนอนหงายอยู่ข้างเตียงในห้องนอน
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นกางเกงขาสั้นแล้วก็เหมือนกับพัดลมยังเปิดอยู่ตลอดเวลานะคะ

วันนี้เห็นเป็นวันหยุดใช่ไหมผมก็ว่าเออปล่อยให้ลูกนอน แล้วก็ไม่เรียก
ผมมาดูแล้วหน้าต่างเปิดไม่ได้ปิดไฟผมก็เลยมาส่องไม่ไม่เห็นลูก

ยวอะ เดี๋ยว

อาบน้ำบ่อยเมื่อคืนนี้สามสี่ทุ่มเขาก็ยังลุกมาอาบน้ำอยู่ ตอนกลาง
เขามีอาการเขาเขาร้อนเขาหนาวเขาอะไรไหม เขาพูดเขาว่าร้อนร้อน

แล้วก็บอกว่าร้อนร้อน

เราก็เข้าบ้านแล้ว นี่ค่ะ

ถูกพบเป็นศพคือบ่นร้อน แล้ว ครับ

ภูมิทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียส

สาวเป็นคนแข็งแรงจะมีก็
แค่แพ้อากาศที่ต้องกินยา
บ้าง การเสียชีวิตของลูกพ่อ

สาเหตุคืออะไรหา
สาเหตุอื่นไม่เจอนอกเหนือจากสิ่งที่ลูกสาวบอก
ว่าร้อนมาก ตำรวจสพเมือง

สอบสภาพศพก็ไม่มีร่องรอย
การถูกทำร้ายอะไรนะคะ
บ้านก็ไม่มีการรื้อค้น

โมงเบื้องต้นสันนิษฐานว่า
ว่าด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะ

ง่ายว่าโรคลมแดดนะคะ แล้วพอมีอา

ช็อกแล้วช็อกเป็นลม
ไม่มีคนมาเห็นช่วยไม่ทัน
ครับเลยถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ

ต้องส่งศพลูกสาวไปชนะสูตรเพิ่มเติม

ร้อนจัดจัดฝนไม่ตกเลยนะฮะ